ว่าสิ่งที่เราเนี่ยปลูกฝังกันมาตั้งแต่เด็กอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมประเพณี
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูนักภาคเรือยาวรุ่นจิ๋ว
จิ๋วแต่แจ๋วจริงนะคะขนาดคุณชนะยังต้องอายเลยค่ะ
ไปกันที่บริเวณแม่น้ำมูลนะคะด้านหน้าสวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถหกรอบ
สิงหาคมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
ที่นี่เขามีการจัดงานประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทาน
แข่งเรือปลอดเหล้าจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ขึ้น
โดยวัตถุประสงค์นะคะก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น
สนับสนุนนโยบายของรัฐบาลด้านการท่องเที่ยวด้วย
และร่วมรณรงค์วาระสำคัญงานประเพณีไทยห่างไกลเหล้าเบียร์
โดยการแข่งขันในปีนี้ก็มีเรือยาวจากทั่วประเทศเลยค่ะ
เดินทางมาร่วมการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานมากมาย
และสำหรับไฮไลท์ของงานที่หลายคนจับตามองมันไม่ใช่แค่การแข่งขันเรือยาว
แต่เป็นทีมภาคแข่งเรือยาวรุ่นจิ๋วแก๊งนี้คุณผู้ชมไปดูกัน
เรือเทพสิบสิบจับราศีลายเรือดีเรือดีจากจังหวัดศรีสะเกษมหาเรือดีแหละแสงนี้กับเรือพิมพ์พายลมชนเรือมาจากนครราชสีมาเรือดีเรือดีจากโคราชมาเรือก็อาจจะเป็นดูฮอนเมียว่าแล้วก็เบิร์แบบไปตับตับตับตับตับกันเลย เอาร้อยเรือพายสามสิบดีเริ่มดีขึ้นมาต่างคนต่างต่างคนต่างฟัดต่างคนต่างนี้ตีขึ้นมาแล้ว
ดูว่าใครจะเป็นหมูใครจะเป็นจาใครจะรู้ว่าหนีที่กันไปแล้วมาดูกันสิว่าใครจะอยู่ใครจะไป โอ้โห เอาพายเข้ามาละพายเข้ามาละเอามาดูกันสิว่า โอ้โห
ชายศพลยอดลีสิบเอ็ดปีเด็กชายชะยะพลธัญกิจ
มันสะใจจริงถูกไหมคุณผู้ชมนะคะ
เรือยาวได้มันสะใจจริง ถูกไหมคุณผู้ชมนะคะคือนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมเนี่ยก็
มีคำชมออกมาแบบนี้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ

บอกแล้วว่าเด็กไทยของเรามีความสามารถ
สุดยอดแล้วก็งานแข่งขันประเพณี
แข่งขันเรือยาวแบบนี้เขาจัดกันหลายจังหวัดนะในช่วงนี้